คุณยายเนี่ยบางทีก็เคยเข้าวังเนี้ย ท่านก็ได้ไปเหมือนได้สูตรมาจากในวังก็จำมาแล้วก็มาสอนจากทางคุณแม่
อะไรอย่างเงี้ยสูตรทางโบราณจริงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็ถ้าอากาศแบบนี้น่าจะเมนูเย็น

สวัสดีแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องทุกคนนะคะ
ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงแบบนี้

ค้นหาเมนูเส้นอนาชาติกันอีกเช่นเคย

เราได้พาคุณผู้ชมไปฟังเรื่องราว
และชิมรสชาติของก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อ

เตี๋ยวตกชามระเบิดที่ดังและขายดีที่สุด
ในจังหวัดเชียงรายณพศนี้ ตามด้วยข้าวซอยเนื้อน่องลาย และสปาเกตตี้ไส้อั่ว ในบ้านวินเทจ
น้ำกกที่ร้านชีวิตธรรมดา เสร็จแล้วก็เปลี่ยนรสชาติไปทานนาเบะยากิอุด้งเมนูอุด้งหม้อไฟ
สุดยอดเชฟชาวญี่ปุ่นที่ร้าน
และปิดท้ายด้วยขนมจีนน้ำเงี้ยวรอบดึก
กับรสชาติน้ำยาที่ว่าแซ่บแล้ว

ที่ร้านน้ำเงี้ยวนะกันไปแล้ว
และวันนี้นักเล่าเส้นของเราก็พร้อม

ที่จะร่วมเดินทางไปกับเราในวันนี้

ก็คือต้องมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวก
และความบันเทิงครบครันด้วยระบบนำทางในรถยนต์
ระบบเครื่องเสียงพร้อมหน้าจอสัมผัส
และสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย
เชื่อมต่อได้กับทุกไลฟ์สไตล์
จึงทำให้ขับขี่สนุกและเพลิดเพลินตลอดการเดินทางเลยล่ะ

ร้อนขมิบสีอยู่ไหนเนี่ย

วิสุทธิ์ นี่น้ำใคร

น้ำ หยิบสิ
เอามาน้ำมาเลยเอาน้ำมาสมจิต
นี่น้ำพี่พี่สมจิต

ปิดไปเอาน้ำมาใหม่ เพราะหนูเหนื่อยแล้วนะ

วันนี้ไม่ได้กินแล้วไม่กงไม่กินกันแล้วโหย
เที่ยงตรงวันเสาร์อากาศร้อนแบบนี้นะครับ

ผมว่าอย่าไปค้นหาเรื่องราวของเส้นดีกว่าครับ
แต่ว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าจริงแล้วเนี่ย
เมนูเส้นมันมีเมนูคลายร้อนหรือเปล่านะ

เดี๋ยวนะมีเมนูเส้นขายร้อนด้วยเหรอ

เอาเส้นก๋วยเตี๋ยว

มีเมนูเส้นสำหรับคลายร้อนสำหรับหน้าร้อนแบบนี้ด้วยนะครับ

เราออกไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

กำเนิดของวัฒนธรรมการรับประทานอาหารเพื่อคลายร้อนนั้น

ว่าเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศแถบทวีปเอเชียค่ะ
นั่นก็เพราะว่าเป็นทวีปที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร
ซึ่งมีพื้นที่ตั้งอยู่ในเขตร้อนและอบอุ่นเป็นส่วนใหญ่
อย่างเช่นประเทศไทยที่ตั้งอยู่ในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียง
ใต้ ปัจจุบันนี้นะคะ อากาศบ้านเราก็เรียก
ว่าร้อนแทบจะทั้งปี เราจึงขอประเดิมเมนูเส้นคลาย
ร้อนสัญชาติไทยสูตรโบราณมาเสิร์ฟเป็นจาน
แรกนั่นเองค่ะ ประเดิมเมนูเส้น

เราจะประเดิมด้วยเมนูเส้นแบบไทย
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สุขุมวิทห้าสิบห้าหรือว่าซอย
ทองหล่อนั่นเองนะครับถ้าพูดถึงร้านอาหารไทย
ต้นตำรับแล้วนะฮะที่อยู่คู่กับชาวทองหล่อและชาวกรุงเทพมา
ยาวนานเราจะต้องนึกถึงร้านต้นเครื่องแน่
แน่ครับร้านนี้นะครับมีเมนูเส้นคลายร้อนแบบไทยไทยซึ่งคนไทย
นิยมรับประทานกันในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับผม
อย่ารอช้าเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้น
ร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณด

น้ำเออใช่ตอนเด็กจำได้คุณแม่

รู้สึกว่าชุ่มฉ่ำแล้วก็สดชื่นเนอะใช่
ขนมจีนซาวน้ำของทางร้านต้นเครื่องเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรครับ
คือของเราเนี่ยกะทิเราจะใช้กะทิสดเลย

แล้วคือสับปะรดเราก็ต้องเลือกเป็นสับปะรดศรีราชาครับ
ที่จะต้องมีรสหวานแล้วมีอมเปรี้ยวนิดนึง

เปรี้ยวนิดนึงเพราะไม่งั้นมันจะหวานแบบมันจะไม่มีอะไรมาตัดรส ครับผม
สูตรที่ได้มามันเป็นสูตรจากไหนอะ
เป็นสูตรจากทางคุณยายคุณทวดอย่างนี้ค่ะ
ก็จะสอนต่อกันมาทางคุณแม่อย่างเงี้ยคุณแม่เขาก็มาปรับ
ก็เป็นสูตรดั้งเดิมยาวนานเลยแล้วก็ส่งท่อต่อรุ่นสู่รุ่นเลย
ได้ยินแบบนี้นะครับแค่ขนมจีนซาวนั้นก็มีตำนานแล้ว

เมนูขนมจีนซาวน้ำถือเป็นเมนูที่หาทานได้ค่อนข้างยากในปัจจุบันนะคะ
นั่นก็เพราะว่าเป็นเมนูเส้นสูตรโบราณที่เกิดจากภูมิปัญญาคนไทยภาคกลาง

เพื่อคลายความร้อนในร่างกายช่วงฤดูที่ประเทศไทยอากาศร้อนจัดจัด
ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนนั่นเองค่ะ
ไม้ที่มีสรรพคุณเย็นทานแล้วสดชื่นและดับกระหายได้
อย่างเช่นขิงกระเทียมสับปะรดมาเป็นเครื่องเคียงค่ะ
โดยความอร่อยของเมนูนี้จะอยู่ที่การเลือกวัตถุดิบเช่นสับปะรด
ต้องมีรสหวานอมเปรี้ยวกุ้งแห้งต้องเลือกเนื้ออย่างดี
พริกป่นต้องคั่วเองจึงจะหอม มะนาวก็ต้องเลือกที่สีเขียวเปลือกบางๆ
จึงจะเปรี้ยวและได้น้ำเยอะที่สำคัญคือความข้นและหวานมันของกะทิ
และแจงลอนที่ต้องใช้เนื้อปลากรายมาทำเท่านั้นจึงจะอร่อยครบสูตร
ขนมเส้นคลายร้อนแบบไทยโบราณ ฟังไว้เป็นความรู้
เพราะหากมีโอกาสได้ชิมจะได้รู้ว่าของอร่อยเนี้ยต้องรสชาติเป็นยังไงนะเจ้าคะ
และนี่ก็คือขนมจีนซาวน้ำนะครับที่ส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่นนะฮะ

เอาล่ะขนมจีนง่ายที่คนไทยนิยมทานกัน
พูดถึงส่วนผสมข้างในก่อนดีกว่าเนอะ
จากการมองด้วยตานะฮะก็มีไข่ต้มแล้วก็มะนาว ค่ะ

กะทินี่คุณดินบอกว่าต้องเอา
ก็ต้องคันเอามะพร้าวเนี่ยขูด

ต้องเอาแบบประมาณกึ่งกลางๆ
เราก็เอาไปต้มให้มันเดือดฟูขึ้นมา

เพราะเราต้องคอยคนอย่าให้

แล้วก็มาสู่ตัวขนมจีนของเรา
ขนมจีนนี่เรามีวิธีการเลือกอย่างไรครับ
ขนมจีนเราก็จะเป็นขนมจีนไม่ใช่เลือกเส้นหมักอะค่ะ
เราก็จะเลือกเส้นเป็นเส้นเขาเรียกว่าไง

ก็คือนำมะนาวบีบใส่

จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่ะ

ใช่ไหมกลิ่นสับปะรดขึ้นมาเลย
ทานเข้าไปเนี่ยมันรู้สึก สดชื่น

ด้วยความหวานอมเปรี้ยวของสับปะรดตัวนี้แหละ

ทำให้ทานแล้วหน้าร้อนแบบนี้นะ
ทำให้ให้เราสดชื่นมากยิ่งขึ้น

มาพูดถึงประวัติของร้านต้นเครื่องกันดีกว่า ค่ะ

ไม่มีร้านอาหารอะไรเลยอาหารไทยที่เป็นนั่งทานเป็นครอบครัวอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เลยเออลองมาเปิดดูเพราะคุณแม่เขาก็มีฝีมือเรื่องทำอาหาร
ก็เลยอาจลองเปิดร้านอาหารไทยก็ได้ผลลูกค้าก็มากันเรื่อยๆ
แล้วเราก็ค่อยๆพัฒนาเมนูขึ้นมา
ให้มีอาหารจีนซีฟู้ดอะไรเพิ่มมาตอนแรกจะมีแต่อาหารไทยเล็ก

ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยทองหล่อมันไม่ได้แบบทันสมัยหรือว่าวุ่นวายขนาดนี้

งบเงียบแล้วก็มีแต่บ้านคนพักอาศัยเท่านั้นเอง
เราก็เลยเปิดร้านอาหารขึ้นมาเลยนะครับผมผลตอบรับก็ดีตั้งแต่แรก ใช่ค่ะ
สูตรอาหารที่คุณแม่ได้มาได้มาจากไหน?
ก็ส่วนมากจะเป็นคุณยายคุณทวดเงี้ยค่ะเพราะคุณยายเนี่ยบางทีก็เคยเข้าวังเงี้ย
ท่านก็ได้ไปเหมือนได้สูตรมาจากในวังก็จำมาแล้วก็มาสอนกับทางคุณแม่
สูตรทางโบราณจริงจริงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ซึ่งที่ร้านเราก็เลยมีอาหารที่ไทยโบราณที่หาทานยาก ครับ ผม

ได้พระรามลงสงเงี้ยมันก็ร้านทั่วไปก็ไม่น่าจะมีกัน ให้เลือกครับผม

ที่มาของชื่อต้นเครื่องใครเป็นคนตั้ง

เราก็จะอยากจะให้สื่อว่าเป็นร้านเราเป็นอาหารแบบประมาณชาววัง
แล้วคำว่าต้นเครื่องเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารในวัง

ก็เลยประมาณนี้ก็เลยเหมือนคุณแม่มาทำอะไรอย่างนี้
เพราะก็เป็นสูตรจากในวังด้วยแหละเพราะคุณยายคุณทวด
ก็ส่งผ่านกันต่อเนื่องมาตลอด

คุณพ่อคุณแม่หรือคุณยายได้ส่งทอดอะไรให้เราบ้างไหม

ก็มีบ้างค่ะคุณแม่ก็จะคอยสอนคอยบอกว่าเอ
วัตถุดิบเราต้องใช้ยังไง

ลับของการทำอาหารไทยให้อร่อยอยู่ตรงไหน

คือว่าอันนี้รสชาติเขาเป็นยังไง
แล้วเราก็ต้องทำแบบเหมือนที่บอกว่า

ต้องใช้แบบกะทิต้องเนี่ยไปใช้กะทิกล่อง

คือมะนาวขวดนี่อย่างนี้ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้เลย.

มันก็ต้องมีความพิถีพิถันในการทำด้วย
ถึงจะได้อาหารไทยที่มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับ
ณปัจจุบันนี้ต้นเครื่องย้ายร้านเข้ามา
หายาก ลึกลับซับซ้อนกว่าเดิม

อยู่สุขุมวิทสี่สิบเก้าทับสิบสาม

คือเข้าจากซอยทองหล่อสิบสามคือร้านเก่าอะค่ะ

เอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณบีมากๆนะครับขอบคุณครับ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป